คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูคลิปคลิปนี้ค่ะ
ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีพระรูปหนึ่งที่ในเพจเขาบอกว่า
เป็นถึงเจ้าอาวาสและเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ
แล้วก็มีคนใหญ่คนโตเนี่ยคอยสนับสนุนพระรูปนี้
คลิปสองคลิปนี้ ภาพรวมก็คือเหมือนกับพระ จ้างให้ผู้ชายไปร่วมหลับนอนด้วย อื
คลิปแรกนะคะก็ขอเล่าตามคลิปไปเลย
พระสงฆ์รูปหนึ่งอะค่ะนี่นะคะก็อยู่บนมันจะมีที่นอนสีม่วง นี่นะคะครับ
ก็คือแต่งกายเป็นพระเลยนะคะ ขึ้นไปนั่งอยู่บนที่นอน
แล้วก็จะมีผู้ชายอยู่ในห้องด้วยอีกคนหนึ่ง
แล้วผู้ชายเขาถอดกางเกง
เหลือแค่กางเกงชั้นในตัวเดียวส่วนพระก็เหมือนกับก้มเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่บนที่นอน
แล้วคลิปก็มืดไปแบบนี้นะคะ
ตัดภาพมาอีกที ก็จะเห็นว่าพระ อยู่ในสภาพลักษณะเปลือยท่อนบน
นี่ค่ะครับแล้วก็ผู้ชายที่อยู่ด้วยเนี่ย ก็กำลังแต่งตัว
คือในคลิปเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าพระสงฆ์รูปนี้
ควักเงินจากซองสีขาวไม่แน่ใจว่าเป็นซองปัจจัยหรือเปล่า
เอาเงินนี้จ่ายให้กับผู้ชายสองคน ที่อยู่ในคลิปภาพ โอ้โห
นี่ค่ะครับอันนี้คือคลิปแรกนะคะ ยังไม่หมด
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูอีกคลิปหนึ่งนะ
คลิปที่สองจะมืดหน่อยนะคะแล้วก็บางช่วงบางตอนให้ดูไม่ได้จริงจริงนะคะ
คือพระสงฆ์รูปเดิมรูปเดียวกันกับคลิปเมื่อกี้
นอนเปลือยกายอยู่บนที่นอนแล้วถ้าสังเกตสีที่นอนก็คือสีเดียวกันกับคลิปเมื่อกี้

คลิปนี้ จะเห็นว่าพระสงฆ์กับผู้ชายคนหนึ่งเปลือยกายทั้งคู่
แล้วก็เห็นอวัยวะเพศทั้งคู่เราก็เลยไม่สามารถให้คุณผู้ชมดูทางหน้าจอทีวีได้นะคะ
แล้วก็จะมีภาพผู้ชายที่อยู่กับพระนะ ก็ลุกขึ้นมาแต่งตัว ครับ
แล้วก็คุยกันกับพระ จับใจความได้ในลักษณะที่ว่า
ให้เรียกรถมารับแถวป้อมยามวัด แล้วก็มอบเงินให้
พอคลิปนี้ถูกแชร์ไปเนี่ยนะคะแน่นอนคนวิจารณ์กันเยอะมาก
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิศนุโลก
ออกมาชี้แจงกับนักข่าวแบบนี้ค่ะครับบอกว่าเพิ่งจะเห็นคลิปนี้
ก็จะมีการประสานไปที่เจ้าคณะจังหวัดพิศนุโลก
เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
เพราะว่าตามที่เห็นในคลิปเห็นหน้าชัดนะคะ
ถ้าดูในคลิปไม่ได้ดูจากหน้าจอทีวีที่เราออกอากาศนะคะ
คือในคลิปที่แชร์ในโลกออนไลน์เห็นหน้าชัดคุณผู้ชม
แล้วก็มีการเอ่ยชื่อวัดด้วยทีนี้ก็ต้องไปไล่ตรวจสอบที่วัด
แล้วก็ต้องไปไล่ดูพระที่อยู่ในคลิปว่าเป็นพระจริงไหม
ถ้าเป็นพระจริงก็จะต้องถูกคณะกรรมการสงฆ์พิจารณาเอาผิดด้วยนะคะ